อะทีนี้มาดูเรื่องที่แชร์กันในโลกโซเชียลมีเดียหน่อยค่ะอา
กรณีที่บอกว่าซื้อรถในโครงการรถคันแรก
แล้วพอจะโอนติดปัญหาโอนไม่ได้
เจ้าหน้าที่มาแจ้งว่าส่งเอกสารไม่ครบตามที่กำหนด

ใครซื้อรถในโครงการนี้ติดขัดอะไรหรือเปล่า
ส่งมาบอกกันได้ผ่านทางหน้าจอนะคะ
เพราะว่าเรื่องนี้ทางด้านกรมสรรพสามิต

ว่าคนที่ยื่นคำร้องภายในเดือนธันวาคมปี ห้าห้า เนี่ย
จะมีการโอนรถภายใน สองสาม วันนี้
ตามปกติได้แน่นอนนะคะ
สรรพสามิตรยืนยันนะ เพราะก่อนหน้านี้เป็นเรื่องสับสนระหว่าง ใช่
สัมภาษามิตรกำลังส่งเรื่องให้สตงตรวจสอบหรือเปล่า
แล้วสตงยังตรวจสอบไม่เสร็จหรือเปล่า

สตงตรวจสอบคุณสมบัติการซื้อสิทธิ์การซื้อ

ส่งคืนให้สรรพสามิตรตั้งแต่ปี ห้าเก้า แล้ว
จับมาติดขัดที่สตงได้ยังไง
ค่ะ เรื่องนี้เนี่ยโฆษกกรมสรรพสามิตนายณัฐกร อุเทนสุด
ก็ยืนยันนะคะว่าใครที่ยื่นคำขอหลังจากเดือนกรกฎาคม ห้าห้า
มีสิทธิ์นะในโครงการรถยนต์คันแรก
เพราะว่าคุณจำได้ไหมตอนนั้นรัฐบาลขยายเวลายื่นคำขอไป
จนถึงปลายปี ห้าห้า เพราะว่าเกิดน้ำท่วมใหญ่
แล้วก็เตรียมที่จะปลดล็อกรถยนต์ที่ถูกล็อกในระบบกว่า หนึ่งหมื่น คัน ชัวร์นะ
ให้สามารถโอนได้ตามปกตินะคะใน สองถึงสาม วันนี้เลย
เพราะคนครอบครองคนซื้อรถคันแรก
เขาครอบครองมาแล้วห้าปีแล้วไงเขาจะโอนแล้วนะ

ค่ะแล้วก็ทางด้านสตงก็ชี้แจงนะคะว่า
กรมสรรพสามิตมีการดำเนินการตรวจสอบเอกสารหลักฐาน
ของผู้ใช้สิทธิ์ที่ได้รับสิทธิ์คืนเงินตามโครงการไปแล้ว
ทั้งหมด หนึ่งล้านสองหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบสอง ราย
ถ้าเกิดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์คุณผู้ชมก็คือ เก้าสิบสอง
ของผู้ที่ใช้สิทธิ์ที่ได้รับเงินคืนแล้วนะคะ
แล้วก็พบว่ามีผู้ขอใช้สิทธิ์ไม่ปฏิบัติตามมติของคณะรัฐมนตรี
แล้วก็ไม่เป็นไปตามเงื่อนไขที่กำหนดห้าสิบสองราย
รายแบ่งเป็นอะไรบ้างเดี๋ยวแจกแจงให้ฟัง
ก็มีผู้ขอใช้สิทธิ์ยื่นเอกสารเพิ่มเติมเกิน เก้าสิบ วัน

ผู้ที่ขอใช้สิทธิ์ไม่เป็นไปตามเงื่อนไขที่กำหนด สิบห้า ราย
แบ่งเป็นรับมอบรถยนต์ไม่ตรงรุ่น หก ราย
อายุไม่ครบ ยี่สิบเอ็ด ปีบริบูรณ์ หนึ่ง ราย
แล้วก็ยื่นเอกสารก่อนเริ่มโครงการ แปด ราย
แต่ไม่ปรากฏข้อมูลนะคะกรณีการยื่นเอกสารหลักฐานไม่ครบ
ภายใน สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี ห้าห้า
เท่ากับตอนนี้เตรียมที่จะโอนสิทธิ์กันได้แล้ว
ไม่ได้ติดปัญหาอะไรหรือติดปัญหาเรื่องของระบบแต่อย่างใด
สตงแล้วก็กรมสรรพสามิตรออกมายืนยันตรงกันแล้วนะครับ